สิบหกนาฬิกายี่สิบแปดนาทีครับคุณผู้ชมครับ
จากกรณีที่มีการตีกันหลังดูหนังที่ห้างบิ๊กซีกาลสิน

แล้วยังจับไม่ได้ล่าสุดครับจับได้แล้วนะครับ
คนที่เป็นหัวโจกพาพวกไปไล่ตีกับเขาเนี่ยนะฮะ
พันธุ์ตำรวจเอกโกวิทเจริญวัฒนศักดิ์นะครับ
ท่านรองผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดกาลสิน
ท่านแถลงผลจากเหตุการณ์นี้เนี่ยนะฮะ
เห็นภาพจำได้แล้วล่ะดูนะฮะหลายวันแล้ว
คือการจับกลุ่มนายเลอวิทย์ไกรแก้วหรือว่านโมอายุ ยี่สิบ ปี
เขาเป็นหัวหน้ากลุ่มและเป็นหัวโจกนั่นแหละ
ที่พาพวกไล่ทำร้ายร่างกายนักเรียนวิทยาลัยเทคนิค
ทำให้นักเรียนชายอายุสิบหกปีได้รับบาดเจ็บนะครับ
หลังจากนายเลอวิทย์กับพวกเนี่ยมาดูหนังเรื่อง โฟร์ Kings นะครับ
จากการตรวจสอบนะครับนายเลอวิทย์เนี่ยไม่ได้เป็นนักเรียนหรือนักศึกษา
วันเกิดเหตุกลุ่มของนายเลอวิทย์ประมาณยี่สิบคน
คือพยายามแต่งแต่งตัวให้คล้ายกับนักเรียนสายอาชีวะ

ใครใส่เสื้อช็อปหรือแต่งตัวให้คล้ายนักศึกษาอาชีวะเนี่ย
จะได้ลดนี่เขาก็อยากได้ลดยี่สิบบาทไงนะฮะ
ก็เลย ใส่เสื้อไปให้เหมือนนะครับ
พอหนังจบฮะกลุ่มของนายเลอวิทย์นะฮะ
นอกจากนี้ยังพบว่านายเลอวิทย์เนี่ยนะฮะมีหมายจับเก่าครับ
ในข้อหาพยายามฆ่า พกพาปืนและยิงปืนโดยไม่มีเหตุอันควร
ขณะที่นางทองใบวิเวกวินคนนี้อายุหกสิบสี่ปี
เป็นใครล่ะเป็นยายครับเป็นยายของนายเลอวิทย์เนี่ย
เล่าบอกว่าปกติหลานชายจะมีนิสัยอ่อนน้อม ค่ะ
พูดจาภัยร้อ แต่ถ้าเสพยาเข้าไปนิสัยจะเปลี่ยน ค่ะ
จะก้าวร้าวและมีอาการทางสมองในบางครั้ง
แต่ไม่ได้บอกนะอาการทางสมองที่ว่าเนี่ยมันเป็นยังไง
คุณยายขอโทษวัยรุ่นที่ได้รับบาดเจ็บแทนหลานครับ
ถ้าอย่างนั้นก็ต้องช่วยกันดูไม่ให้ลูกหลานติดยาเสพติดล่ะ
เพราะถ้าถามเมื่อไหร่ก็แต่ละบ้านก็บอกลูกฉันคนดีหลานฉันคนดีแหละนะ
พันธุ์ตำรวจเอก พัฒกรศาสนสุพินท่านผู้กำกับสภ.เมืองกาฬสินธุ์ฮะ
บอกว่าเบื้องต้นนอกจากพนักงานสอบสวนจะแจ้งข้อหากับนายเลอวิทย์ตามหมายจับเก่าแล้วนะ
ก็แจ้งข้อหาทำร้ายร่างกายเป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับอันตรายแก่ร่างกายและจิตใจเพิ่ม
ส่วนวัยรุ่นที่อยู่ในกลุ่มของนายเลอวิทย์ที่เหลือนะ
อยู่ระหว่างการสืบสวนและติดตามตัวมารับโทษครับ
ขณะที่มาตรการรักษาความปลอดภัยนะครับ
ที่โรงหนังในเมืองกาฬสินธุ์เนี่ยตำรวจถึงขั้นต้องจัดกำลังมาเฝ้าสังเกตการณ์เลยนะ
มาดูแลให้เข้มงวดทุกรอบฉายของหนังเรื่องนี้แหละฮะ